สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
ลีลานะครับทุกวันต้องมีลีลาแบบนี้นะครับ
เพราะสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมแล้วครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าบอกว่าวิธีการคลอดลูกนะครับ
เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับสุภาพสตรี
ยิ่งนั้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าการออกลูกของ
เจ้าปลากระเบนตัวนี้นะครับหนักกว่าเดิมครับ
ออกแบบอ๊อกอ๊อกอ๊อกเลยทีเดียวนะครับ
เป็นแบบนี้ทิศเป้อยากพาชม
เชิญชมได้เลยครับ
ค่อยเบ่งค่อยคลอดออกมานะคุณแม่กระเบน

แม่เป็นความสุขยามเช้าที่ได้เห็นสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นมาในโลกใบนี้
หลังจากชาวประมงล้อมอวนแล้วพบแม่ปลากระเบนออกลูกพอดี
ก่อนที่ชาวประมงจะปล่อยแม่ลูกลงน้ำทะเลต่อไป
หิวครับหิวหิวเจ้านายก็นำอาหารเม็ดมาให้ผม
กินอย่างสม่ำเสมอทุกวันล่ะครับ
อ้าวอ้าวแล้วตัวอะไรแต่งตัวเหมือนตัวประหลาดแบบนั้นล่ะครับ
โอ๊ย ตกใจหมดเลย
แล้วผมจะได้กินไหมครับเนี่ย
มนุษย์นะครับขอให้ได้คิดได้สร้างสรรค์
การทำผู้เป็นรูปบันไดอย่างนี้นับว่าสวยงามยิ่งนัก
ค่อยๆขึ้นสูงค่อยๆขึ้นสูงจนไฟมอด
นับว่าเป็นบันไดที่ขึ้นสู่สวรรค์เป็นแน่แท้
แม่คิดได้ยังไงเนี่ย

นี่คือการออกกำลังกายยุคใหม่อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้
เริ่มต้นสตาร์ทรถขุดยกล้อขึ้นมาให้ลอยตัว
ตีนตะขาบก็พร้อมหมุนแล้วเราก็ได้พื้นที่ออกกำลังกาย
อยู่ที่ไหนก็ยืดแข้งยืดขาได้แม้ขณะทำงาน
เหงาเลยครับไม่ง่วงด้วยยอดเยี่ยมคุ้มค่าจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ